แต่ทีนี้อยากจะบอกว่าถ้าเจอเจอใครสักคน

ระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป

แต่สุดท้าย ไม่ทัน

ไม่ทัน เออ โอ้น้องเจ็บ

แม่ไม่เปิดประตู
โอ้ยน้องก็วิ่งมาอย่างไวไง

บอกไม่ทันน้อง วิ่ง มา แอก ไปแล้ว หนึ่ง

แต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่า

ก็เลยลดความแรงลงได้บ้าง

เฟรนช์บูด็อกหรือเปล่า เออเป็นหน้า หน้าบู

เพราะว่าน่าจะมีบรรยากาศ
มีประสบการณ์คล้ายกันแบบนี้
สงสารน้องหมาเหมือนกันนะ

ไอ้มันเลื่อนเหรอ เออ เออ